มาส่องนักแสดงรุ่นใหญ่กันสักเล็กน้อยนะคะ

ไม่บอกไม่รู้นะว่าอายุห้าสิบแปดปีแล้ว
เห็นหน้าแบบว่าเด็กแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แหมห้าสิบแปดปีแล้วแต่ว่ายังแจ๋วอยู่เลยเออนะคะ ที่อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
พี่เล็กทั้งทีก็เลยขอถามนิดนึงนะคะ
เคล็ดลับความเด็กความใสความคงกระพันนะคะ
และที่สำคัญขออัปเดตผลงานแล้วกันนะคะ
เพราะว่างานละครปีหน้าเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ธุรกิจจัดสรรบ้านมือสองเป็นยังไงบ้าง
ฟังจากปากนักแสดงคุณภาพกันเลยค่ะ

แต่เขาจะทำแบบทีจีใหม่แบบสมัยใหม่
ก็ไม่เคยเล่นก็จะลองเล่นดูครับ

ดูแลตัวเองก็ ทั่วไปก็คือว่า

กินกลับได้อะไรเยอะแยะแต่อย่ากินแป้งตอนกลางคืน
แล้วก็ดิ้งแดงก็พอประมาณอย่าเยอะอย่าเยอะเกินแค่นั้นเองครับ

วิ่งไม่ค่อยเยอะเพราะกลัวข้อเข่าเสีย
ช่วงที่ช่วงหนึ่งที่พี่เล็กหายไปนี่คือ

ช่วงนั้นก็ไปปรับระบบธุรกิจส่วนตัว
ก็คือทุกคนก็เจอวิกฤตแบบพี่หมดไง
ที่เงินบาทลอยตัวแล้วก็มีภาระหนี้กันเยอะ

ก็ทำเรื่องจัดสรรเหมือนเดิม
แต่สเกลเล็กก็คือซื้อบ้านมือสอง
แล้วก็มาตบแต่งใหม่แล้วก็ขายให้พวกฝรั่งครับ

พี่เล็กไอศูนย์บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีละครแบบจากวงนะ

เป็นขวัญใจคนไทยแน่นอนนะ

ใช่แล้วดูพี่เล็กสิโอ้โหอายุห้าสิบแปดใครจะไปเชื่อว่า